ส่วนกลุ่มช่างศักดิ์ในเชียงรายนะคะ ต่างก็พากันนำอุปกรณ์ของตัวเองมารวมตัวกัน
เพื่อที่จะจัดกิจกรรมสักลายรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยจะนำค่าใช้จ่ายทั้งหมดถวายไปค่ะ
ที่บริเวณด้านหน้าลานโรงแรมเชียงรุ้งอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
กลุ่มช่างศักดิ์เชียงรายได้รวมกลุ่มของช่างศักดิ์กว่า ยี่สิบ ร้าน
อุปกรณ์การศักดิ์จากร้านของตัวเองไปรับสักลายต่าง
เพื่อนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย
สมทบทุนซื้อรถกู้ภัยและอุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อไว้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่บาดเจ็บหรือป่วยฉุกเฉิน
โดยรายได้ทั้งหมดจะมอบให้กับสมาคมกู้ภัยพานในอำเภอพาน
เป็นการทำความดีถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สำหรับลวดลายที่นิยมศักดิ์ก็คือเลขเก้าไทย
ซึ่งมีความหมายเป็นการรำลึกถึงการเสด็จสวรรคตของพระองค์ท่าน
และมีผู้ที่มาใช้บริการศักดิ์ทั้งชายหญิงเป็นจำนวนมาก
ผู้ศักดิ์ชายคนนึงบอกนะคะว่าตัวเองได้ศักดิ์เป็นเลขเก้าที่บริเวณหลังใบหู
มีความหมายถึงรัชกาลที่ เก้า เป็นการรำลึกถึงพระองค์เพื่อที่จะให้ติดตัวไปตลอด
ส่วนหญิงสาวอีกคนนึงสักเลขเก้าที่ข้อมือค่ะ เป็นการจารึกเอาไว้ว่าตัวเองนั้นเกิดในรัชกาลที่เก้า
ช่างศักดิ์บอกนะคะว่าผู้ที่ชื่นชอบในการศักดิ์จะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ส่วนนักเรียนนักศึกษาก็จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองก่อน
แล้วก็ต้องสอบถามความสมัครใจด้วย เพราะว่าลวดลายที่สักลงบนผิวหนังแล้ว ก็จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตค่ะ